ได้เวลาพาคุณผู้ชมบุกมาถึงจังหวัดสุราธานี
มาที่นี่เนี่ยก็ต้องมีของดีของเด็ดมาฝากกันอย่างแน่นอน
อน ใช่ยังไม่มี ไก่หมดจานห้า แล้วก็ตรงเส้นจับเพิ่มเอ็นเพิ่มกรอบเพิ่มหนังสองร้อย สองร้อย สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อย มามามามา
เห็นพูดเร็วขนาดนี้เนี่ยนี่ไม่ใช่เจดีนะ
ไม่ใช่ดีเจนะครับแต่นี่นะคือแม่ค้าร้านยกเข่ง
ร้านอาหารระดับตำนานที่อยู่คู่กับเมืองสุราธานีมากว่าห้าสิบปี
ว่าแต่เมื่อกี้เนี่ยเขาว่าอะไรนะครับ
อะไรสั่งเพิ่มได้จ้า เหล่าโต้งเหล่าจับไส้หมูข้าวสวยหนังปลาหนุ่มหวานหนุ่มไข่กรอบนอกนุ่มในทานนี้กลับบ้านสั่งเพิ่มได้จ้า แม่

เร็วแบบนี้เนี่ยใครจะไปฟังทันล่ะครับงั้นเดี๋ยวมาฟังกันแบบช้าๆอีกทีนะ
เหล่าโต้งเหล่าจับไส้หมูข้าวสวยหนังปลาหนมหวานนมไข่กรอบนอกนุ่มใน
ทานนี่กลับบ้านสั่งเพิ่มได้จ้า
ทั้งหมดนี้นะคือเมนูเด็ดประจำร้านยกเข่งโดยเฉพาะโลงโต้ง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าโลงโต้งคืออะไร

โล่งโต้ง โล่งโต้งคืออะไรอะ
หลงต้งคือก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ที่ใส่เครื่องแน่นทั้งเต้าหู้ทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นกรอบขาหมูกระดูกหมูลูกชิ้นปลาและหมูแดงราดด้วยน้ำซุปกระดูกหมูร้อนๆ
เรียกว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วล่ะครับ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่มาร้านยกเข่งแล้วห้ามพลาดนั่นก็คือ
ผักปุ้งไตราว
ไม่ได้จะมาโชว์กายกรรมผักปุ้งแต่อย่างใด
หมูแดงหูหมูราดด้วยน้ำซอสที่ทำจากน้ำตาลเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บ
โรยหน้าด้วยถั่วลิสงรสชาติหวานมัน
กินกับพริกดองให้ตัดรสกันจะยิ่งอร่อย
ถือเป็นอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อมากๆเลยล่ะครับ
ที่สำคัญนอกจากเมนูลงโต้งและผักปุ้งไตราวแล้ว
ก็ยังมีเมนูก๋วยจับตือหวนเกียมชัย
และเมนูของหวานอีกมากมายให้ได้ลองลิ้มชิมรสกัน
แต่จะอร่อยจริงไหมไปฟังเสียงลูกค้าเอาละกันครับ
ก็จะชอบลงตรงก๋วยจั๊บแล้วก็ตือหวน
รสชาติตือหวนของเขาเข้มข้นค่ะ
ไส้เส้ยอะไรไม่มีกลิ่นเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ

ส่วนมากจะเป็นลงโต๊ะครับเป็นสินของเขาอาหารเขาขึ้นชื่อนะครับ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขารสชาติมัน มันกลมกล่อมและเขา
ธรรมดาของเขาใส่น้ำตาลนะทีนี้เขาใช้เป็นน้ำตาลปี๊บเคี่ยวนะครับ
ถึงความมันหอมกว่าน้ำตาลทรายที่เขาใส่ลงไปนะครับ
ไม่ว่าลูกค้าคนไหนก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยจนต้องกลับมากินอีกล่ะครับ
ใครอยากไปทดสอบความอร่อยด้วยตัวเองก็ไปกันได้ที่ซอยต้นโพตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราธานี
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถ้าได้มาชิมแล้วรับรองว่าอร่อยจังฮู้